พอเขาลดกระจกลงถามเขาว่าปล่อยกู้หรือเปล่าเนี่ยอืม
ค้าในตลาดเขาแจ้งมานะคือลักษณะพูดเหมือนเหมือนเป็นตำรวจนะคะ
ไม่แล้วผมก็เกลียนด้วยใช่ไหม ใช่เขาบอกว่าเหมือนจะเข้ามาตรวจสอบนะคะ
แต่สรุปสุดท้ายค่ะพอผู้ชายคนนี้ลงไปคุยที่ข้างล่างนะคะ
เริ่มสงสัยแล้วใช่ตำรวจหรือเปล่า
ให้คุณผู้ชมดูคลิปเหตุการณ์ก่อนค่ะ
ของ น้องชื่ออะไร ไม่แล้วแล้วพี่บอกว่าผมแบบเงินเงิน

เขาแจ้งมา ไทยราช เออเราได้ทำไหม แม่ค้าคนไหน ทางไทยราช พี่รถตำรวจหรือเปล่าพี่เป็นตำรวจใช่ไหม อ้าวทำไมแล้วมีอะไรล่ะเออแล้วมีอะไร พี่ถามเฉยๆทำไมอะ พี่เป็นตำรวจ พี่ถามผมให้ความร่วมมือไหม คุณน่ะคุณน่ะคุณน่ะผมถามคุณดี ๆจะถ่ายเรื่องอะไรอะผมยังไม่ตามเป็นความผิดคุณเลย ๆก็ผมถ่ายพี่ไม่ได้หรอ พี่อยู่แถวไหนพี่อยู่แถวไหน ทำไมผมต้องเป่าคุณผมอยู่ทุกที่
ชายเสื้อดำที่อ้างว่าเป็นตำรวจเนี่ย
เขาขับรถมาเทียบด้านข้างรถของผู้ชายคนนี้นะคะ

แล้วก็กล่าวหาว่าเป็นคนเก็บเงินกู้แถวตลาด

แต่คนที่ถ่ายคลิปนี้นะคะเป็นน้องชาย

เท่าที่ผมรู้จักพี่ผมพี่ผมขายรถยนต์
หลังจากนั้นค่ะพี่ชายค่ะลงมาพูดคุย

แล้วก็ถามกลับไปว่าพี่ถามจริง
ถามพี่เสื้อดำนะพี่พี่ใช่ตำรวจหรือเปล่าเนี่ย

แต่ว่าไม่ได้คือไม่ได้คำตอบอะค่ะ

ตอบวนไปวนมากวนไปกวนมาค่ะ
สักพักค่ะชายเสื้อดำเดินไปขึ้นรถตัวเอง

พี่ชายของเขาก็เลยไปขวางหน้ารถไว้

เหยียบคันเร่งเสริมพุ่งชนเลยนะคะ
ตอนนี้สองพี่น้องเขาเอาเรื่องนี้ไปแจ้งความแล้วนะคะ
เขาบอกว่าถ้าเป็นตำรวจจริงทำไมไม่คุยกันดี

หลังจากนั้นค่ะตำรวจที่สอนอเช็คทะเบียนรถให้

เช็คทะเบียนรถให้ปรากฏอยู่ที่บางบัวทอง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ลำลูกกาตลาดมารวยค่ะ
ผู้สื่อข่าวสอบถามชายในคลิปนะคะ
ที่เป็นผู้เสียหายก็คือนายธนปกรณ์ นิธิภูริวัฒน์อาชีพขายรถยนต์
เขาก็เล่าให้ฟังว่าวันนั้นค่ะจอดรถกินข้าวอยู่
ชายคนที่อ้างเป็นตำรวจขับมาเทียบแล้วก็ตะโกน

ได้ชูตาตำรวจให้เห็นด้วยแว๊บ

ก็อยากให้ตำรวจจับตัวให้ได้ไว
เพราะเขาอาจจะไปทำกับคนอื่นอีก

อยากให้มารับผิดชอบอีกอย่างคือ

เก็บเงินกู้โต๊ะไหนอะไรอย่างเงี้ยพูดอยู่สามสี่ครั้งอ่า
ทีนี้ผมก็ผมเริ่มรู้สึกกลัวก็เลยหยิบคลิปขึ้นมาถ่าย
มาถ่ายคลิปเขาทีนี้เขาก็เดินมาที่ข้างรถแล้วก็ไม่ให้ผมลงจากรถ
จะลงจากรถไปคุยก็ไม่คุยทีนี้ก็มาคุยกันต่อช่วงท้ายรถ
ก็เป็นไปตามคลิปเลยพี่เสร็จแล้วพอผมขอดูบัตรอย่างเงี้
เหมือนกับว่าเขาไม่มีบัตรให้ดู
จนว่าเขาเหมือนจะไปแล้วผมก็ไปยืนหน้ารถแล้วบอกว่าจะไปไหน
ก็คือได้ชนผมเลย ชนผมเลยครับตอนนั้นแล้วก็หนีไปเลยครับ
ตอนนี้เขาไปแจ้งความไว้แล้วทีนี้ก็ต้องกลับไปถามตำรวจค่ะ
สรุปแล้วใช่ตำรวจจริงหรือเปล่าพี่เสื้อดำหัวเกลียนเนี่ย
ค่ะ พันธุ์ตำรวจเอกประสิทธิ์ฟักศรีค่ะ
ผู้กำกับการสพลำลูกการะบุว่า
ได้ข้อมูลแบบนี้ค่ะชายเสื้อดำที่ปรากฏในคลิป

อ้าวแล้วตอนนี้ทราบชื่อที่อยู่แล้วด้วยนะคะ
อยู่ในระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานออกหมายเรียก
ที่แอบอ้างคนนี้แอบอ้างว่าเป็นตำรวจ

ส่วนผู้เสียหายพนักงานสอบสวนสอบปากคำไปแล้ว
อยู่ระหว่างนำคำ
การให้ปากคำมาประกอบสำนวนคดีค่ะ
สรุปแล้วไม่ใช่ตำรวจนะคะ

เป็นได้อย่างเดียวนะ ใช่มาแบบระดับนี้แล้วนะคะ
จงใจที่จะหลอกเลยนะคะ